แล้วก็ได้นำทีมงานของรายการช่องส่องผี
รวมถึงมีอาจารย์เรนนี่ด้วย
พระยาประหลัดทองคำและคุณย่าบุญเหลือ
รวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็พี่น้องชาวโคราชค่ะ

อาจารย์เรนนี่พูดจาพาดพิงแล้วก็บิดเบือนประวัติศาสตร์
กล่าวหาว่าย่าบุญเหลือลูกบุญธรรมของย่าโม
เป็นภรรยาอีกคนของพระยาประหลัดทองคำสามีของย่าโม
จนทำให้คนเขาเข้าใจผิดกัน
แล้วก็ทำให้ประชาชนชาวโคราชนะไม่พอใจอย่างมาก
จนเป็นกระแสดราม่าก่อนหน้านี้ค่ะ
โดยทีมงานทุกคนนะคะสำนึกผิดต่อการเผยแพร่ข้อมูลที่ผิดพลาด

จึงได้จัดเครื่องบวงสวงสักการะเพื่อมาขออโหสิกรรม
ทั้งที่ลานอนุสวรีย่าโม
แล้วก็ที่วัดสาลาลอยเขตเทศบาลนครราชศรีมาค่ะ
ท่ามกลางประชาชนที่เฝ้าติดตามเหตุการณ์จำนวนมากค่ะ

ตอนท้ายเนี่ยตอนที่พี่บ๊วยแล้วก็ทีมงานได้ขึ้นรถตู้ไป
ยังไม่ค่อยสบายใจเนี่ยก็มีการตะโกนด่าทอเหมือนกัน

แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ได้ตรึงกำลังนะคะถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนาย
แล้วก็มีความสงบเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เขาก็กลัวว่าอาจจะมีเรื่องราวที่แบบว่าไม่น่าดูเกิดขึ้นนะคะ
ก็เลยมีการตรึงกำลังกันเอาไว้นะอืม